เอาจริงนะข่าวนี้ไม่ได้แค่จะเตือนดอมคนเดียว
แต่อยากจะเตือนผู้ชายที่แบบขี่เหงาแล้วโสดด้วยนะ
ถ้าเกิดว่าไปเจอผู้หญิงที่แบบหน้าสวย

ใช้ชื่อพี่ดอมออกรถให้หนูหน่อยสิคะ

เพราะอะไรรู้ไหมโจรหน้าสวยเนี่ย
อย่างแฮมบุษราคำแก๊งบุษราคำเขาใช้วิธีการแบบนี้
แต่ว่าล่าสุดรวบตัวได้แล้วค่ะ ตีวงรอเลี้ยวให้ได้ด้วย ถอยถอยถอยถอยถอยแล้วเลี้ยวเข้าไปเลย ผู้หญิงนะ
คนนี้นะ เออ เข้าไปเลยเข้าไปเลยดิเร็วดิ ใช่ไหม ใช่พี่ใช่ อันนี้จากสพไหนคะพี่ นี่กล้องบอดี้แคมนะติดตัวตำรวจแล้วก็เห็นและตามไปรวบตัวได้

แฮมชื่อจริงชื่อเดือนเพ็ญจิตวิมลประเสริฐค่ะ
เป็นหัวหน้าแก๊งเป็นหัวโจกแก๊งเลย

เนี่ยดอมพี่เบิร์ดคุณผู้ชมไปรวบตัวได้ที่โพธารามที่ราชบุรีค่ะ
เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาและพฤติกรรมของแก๊งนี้นะ
แก๊งบุษราคำเนี่ยนะคือเขาจะใช้สาวสวยหน้าตาดีเลย
แล้วมีชื่อชื่อบุษราคำนี่แหละ
หลอกให้รักหลอกให้หลงเป้าหมายเนี่ยต้องโสดก่อนล่ะ
แล้วพอพร้อมจ่ายแล้วขี้เหงาแก๊งนี้
เขาจะไปดูตามพวกแอปหาคู่ต่าง
ทีนี้ค่ะเขาไปหาเหยื่อตามแอปหาคู่หรือว่าตามช่องทางโซเชียล
พอหาคู่ได้ปั๊บนะเขาใช้ความสวยออดอ้อน
หลอกให้เหยื่อเนี่ยออกรถให้พอมาบอกว่าพี่เบิร์ตค่ะ
ติดแบ็คลิสต์อะพี่เบิร์ตเอาชื่อพี่เบิร์ตออกให้ได้ไหมแต่พี่เบิร์ตไม่ต้องกลัวนะคะ
ยังไง เดี๋ยวหนูจ่ายดาวเองเดี๋ยวหนูผ่อนเองค่ะ
เอ้าเหรอได้ดิ เดี๋ยว พี่ช่วยเดี๋ยวพี่ช่วยแน่ เห็นไหม
พี่ก็รู้สึกแบบนี้ไง พอถึงวันทำสัญญานัดปั๊บครับ
บุษราคำเนี่ยเขาจะเรียกแก๊งของเขามา มาอีกสองสามคนครับ
อ้างว่าเป็นญาติคราวนี้แหละเขาจะใช้วิธีการหลอก
หลอกให้พี่ทำสัญญาวางเงินดาวน์
หลังจากนั้นเชิดรถหนีไปเลยนะ
แล้วกลายเป็นชื่อมันก็ชื่อชื่อพี่ใช่ไหม
แล้วทำไงพี่ดาวไปแล้ว
พี่ต้องผ่อนกุญแจรถให้เขาแบบฟรี

แก๊งนี้เนี่ยอยู่แถบภาคตะวันออกภาคกลาง

จำได้ข่าวนี้เคยเกิดขึ้นที่ชนบุรีจำได้ไหม
จำได้ ประมาณนี้เรื่องเรื่องราวประมาณนี้เลย

คือมีคนตกเป็นเหยื่อไม่ต่ำกว่าสิบห้ารายนะ

นับเป็นมูลค่าความเสียหายนะเกือบล้านอะดอม
ล่าสุดเนี่ยก็อย่างที่พี่เบิร์ตบอกเลย
ก่อเหตุที่ชนบุรีเอารถไปแล้ว

เลยต้องไปแจ้งตำรวจนครบาลนะคะแล้วชุดสืบเขาลงพื้นที่เลยกลายเป็นภาพที่เปิดให้คุณผู้ชมดูเมื่อตอนต้นนั้นน่ะว่าตามจับแฮมได้นะคะครับ เบื้องต้นคุณผู้ชมครับตำรวจตั้งข้อ ครับ
หาร่วมกันลักทรัพย์ของผู้อื่น
ครับแล้วก็เจอประวัติได้ว่าแฮมแฮมเคยต้องโทษคดีร่วม
กันลักทรัพย์ผู้อื่นนะครับที่แหลมชะบังอีกสองคดีโอ้ไม่ธรรมดา
นี่เธอนะก่อเหตุเมื่อวันที่เก้ากุมภาพันธ์
แล้วก็สิบเก้ามีนาคมที่ผ่านมา
เจ้าตัวยังปฏิเสธอย่าอย่าฉันไม่ได้ทำ

ของบุษราคำเนี่ยนะครับไม่รู้จักกันด้วยต่างหาก
ส่วนเงินที่โอนกันไปโอนกันไปโอนกันมา

เธอบอกว่าเธอถูกบุษราคำนี่แหละ